คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ
กรณีที่ทางครอบครัวของนางสาวสวรรควัยยี่สิบสามปีค่ะ
เขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ว่านางสาวสวรรคเนี่ยหายตัวไปจากบ้านออกจากบ้านไปช่วงปลายเดือนตุลาคม
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปบอกว่าจะไปหาแฟนนุ่มคนนึง
แล้วก็หายไปเลยไม่กลับมาบ้านอีกเลยครับสุดท้ายเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์
ห่างจากรถจักรยานยนต์ไปไม่เท่าไหร่ไปเจอศพของนางสาวสวรรค
วัยยี่สิบสามคนนี้อยู่ในท่อซีเมนเหมือนกับในบ่อเกลอะค่ะ
แล้วอยู่ในท่าเหมือนนั่งงอคดคู้อยู่ในท่อแล้วก็สภาพศพก็คือเน่าเปื่อยแล้วอะนะคะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตามหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือแฟนนุ่มของผู้ตายค่ะ
เพราะว่าผู้ตายบอกกับที่บ้านว่าจะไปหาแฟนหนุ่มคนนี้ ใช่ ตอนที่ออกจากบ้าน
เมื่อยี่สิบสองวันที่แล้วใช่ แต่ตำรวจบอกว่าเรียกตัวแฟนนุ่มคนนี้ไปสอบปากคำแล้ว
อ่ามันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงหรือว่าจะไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีอะนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ค่ะ
จุดที่พบศพเนี่ยอยู่ที่บริเวณบ้านร้างในป่ามะขามตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
พันธุ์ตำรวจเอกธิติพัฒน์อินทรรักษ์ผู้กำกับสพบ้านโคกบอกว่า
ตอนนี้มุ่งปมการเสียชีวิตไปที่เรื่องชู้สาวมากที่สุดแต่หลักฐานยังเปิดเผยไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี
แล้วก็ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดด้วยคาดว่าจะรู้ผลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือนางสาวสวรรคอายุยี่สิบสามปีภาพนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยพบเป็นศพอยู่ในท่อปูนซีเมนต์
วันนี้เราส่งคุณลำดวนคล้ายชาวนาทีมข่าวของเราไปที่บ้านของแฟนผู้เสียชีวิต
เพราะว่าแฟนของผู้เสียชีวิตตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก เราไปเจอกับพี่สาวนะคะ ครับ
นางทองมาวาพิไล พี่สาวของนายสำรวมปาคำแฟนของผู้เสียชีวิต
พี่สาวบอกว่านายสำรวมเป็นคนดี ไม่เคยทำร้ายใคร ขยันทำมาหากิน
แต่ว่าน้องชายก็มีแฟนหลายคนนะไม่เคยพาแฟนมาให้รู้จักหรอก
ส่วนนางสาวสวรรคผู้ตายเนี่ยก็เคยพามาที่บ้าน ตอนนี้เรื่องที่บ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้อะไรว่า
ตัวนายสำรวมเนี่ยไปคบใครไปมีปัญหาอะไรคือที่บ้านไม่ค่อยรู้
แต่พี่สาวบอกว่าน้องชายไม่น่าจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ
บ่เคยเป็นอย่างนี้สักที อืมโอ้ คนก็ว่าแมวมาฆ่ากันได้ง่ายง่ายเนอะ
ตรงนี้อย่าไปทำกันอย่างนี้เถอะน้องคงจะบอกเป็นงั้นหรอก
รู้แล้วนะ แต่พี่สาวอะให้ข้อมูลมาว่านายสำรวม
แฟนของผู้เสียชีวิตที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปีนะคะ
ครับต้องกินยาอยู่ตลอดแล้วก็ต้องไปหาหมอบ่อยมาก
ถ้าไม่ได้กินยาก็จะมีอารมณ์โมโหทำร้ายตัวเองแต่พี่สาวยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายคนอื่น
และเชื่อว่าน้องชายเธอคือผู้บริสุทธิ์ ด้านแม่ของผู้ตายค่ะ
พยับนนสังบอกว่าลูกสาวหายไปจากบ้านขณะที่ตัวเองนอนหลับอยู่เนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนลูกสาวมาร้องเรียกอยู่หน้าบ้านแต่พอออกไปก็ไม่มีใคร
แล้วก็มีเหมือนคนเดินไปเดินมามีรอยเท้าคนเดินออกจากห้องลูกสาวเดินไปในครัว
แม่ก็เลยไปเล่าให้กับญาติผู้ใหญ่ฟังบอกว่าเนี่ยแม่ฝันแบบนี้
แม่เห็นแบบนี้แม่ได้ยินแบบนี้นับตั้งแต่ลูกสาวหายออกไปจากบ้าน
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นรางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ณตอนแรกตอนที่ยังไม่เจอศพลูกสาว
แม่ก็ยังมีความหวังนะคะว่าลูกสาวน่าจะยังปลอดภัยดี
แต่แม่บอกว่าแม่ตัดสินใจไปหาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่งตามความเชื่อ
พระอาจารย์บอกแม่ว่าลูกสาวอะหายไป ไปอยู่ตรงที่รกร้างนะ แล้วก็พระอาจารย์บอกเลยนะว่าลักษณะที่รกร้างเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
แล้วแม่บอกว่าจุดที่พบศพลูกสาวเป็นเหมือนที่พระอาจารย์บอกเลย แล้วก็ผู้ตายเนี่ยนะคะ
นอกจากจะไปส่งเสียงแล้วก็เป็นแบบกับมีรอยเดินไปมาอะไรอย่างนี้นะไปเข้าฝันญาติด้วยนะคะ
จังหวัดพระนครศรีธุยาเหมือนกับไปบอกว่าหนูเสียชีวิตแล้วนะครับ
คือมันก็เป็นรางสังหรณ์ให้เรารู้รู้แล้วว่าลูกคงไม่อยู่อะไรอย่างนี้จ้ะ
สำคัญมามาถึงสามครั้งอะจ้ะ มีคนมาเรียกหน้าบ้านจ้ะจ้ะ
แบบตรงบันไดเลยจ้ะที่ว่าแล้วก็เสียงเดินขึ้นมาบนบ้านนะจ๊
แต่ก็ไม่มีใครไม่มีค่ะ
แต่แป้งที่เป็นรอยรอยเท้านะมันจะออกจากห้องน้องตลอดจ้ะ
แล้วก็มาถือไปเข้าไปในครัวนะจ๊ะจ้ะไปทางครัวจ้ะ
คือแม่เช็ดบ้านวันไหนก็คือมีรอยแป้งออกมาอะไรอย่างนี้
พระก็ท้วงท้วงว่าเขาอยู่ตรงนั้นแหละมันจะเป็นบ่อน้ำหรือเป็นสระ
ที่เขาท้วงว่ามีต้นไม้ใหญ่เป็นหัวปวกและตรงน้องน้องน้องตายนั่นก็เป็นหัวปวกเนอะมุมมุมตรงนั้นนะ
แล้วมันจะต้นไม้นี่มันล้มแล้วมันตายแล้วที่ต้นไม้ใหญ่นะจ้ะ
ก็ที่ที่พระบอกว่าให้ทำขันห้าขันแปดจ้ะไปไปขอเปิดทางเขาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ระหว่างที่ครอบครัวตามหานางสาวสวรรคที่หายตัวไปจากบ้านน่ะนะคะ
ห่างจากบ้านของผู้ตายไปสักประมาณแปดเก้ากิโลนะคะ
สภาพศพอย่างที่บอกว่านอนคุดคู้อยู่ที่ท่อซีเมนเป็นบ่อค่ะ
แล้วก็ผิวหนังคือเปื่อยยุ่ยเหมือนกับเสียชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
จุดที่พบศพห่างจากบ้านประมาณนี้อยู่ในท่อซีเมน
คุณลำดวนนักข่าวของเราก็เลยไปที่จุดที่พบศพอีกรอบหนึ่ง
ตรงบ่อซีเมนนะคะก็มีเครื่องเส้นไหว้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางครอบครัวและชาวบ้านก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุบอกว่า ผู้ตายมาเข้าฝันค่ะ
ผู้ตายมาเข้าฝันเหมือนกับมันนอนอยู่ที่หน้าบ่อซีเมน
แล้วก็เหมือนกับเห็นภาพว่ามีผู้ชายรุมทำร้ายแล้วผู้ตายก็ตะโกนร้องให้ช่วย
แล้ว นกมันโล่งจังเด้ ลองพิษสังเกตอะ นกแสกนกเข้าแล้วก็ นกอะไรยายนกนกแสก
เออ มันต้องมีคนหมู่บ้านตายแล้ว
เราก็ไม่ได้สงสัยเนอะในคืนก็ฝันอยู่ฝันว่าเออมีคนหลายคนรู้
ลุมตาหมอ แต่เราก็บ่รู้จักหน้าหน้าตาหมอหรอก หมายถึงว่าฝันว่ามีคนหลายคน มายืนลุ ม ลุมทุบ อืม ทุบ อืม ทุบ ทุบ ทุบที่ว่าคนตายน่ะ อืม อืม อ๋อฝันว่าเห็นมีคนมาทุบคนตายหลายคน อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความฝันของคนใกล้ชิดคนแถวนั้นน่ะนะคะ
แต่ว่าในความเป็นจริงสภาพตรงจุดที่พบศพผู้ตายเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าพื้นที่รกร้างตรงนี้เป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นในชุมชนนะคะ
อืมศพของผู้ตายเนี่ยญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดงมูลเหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนแฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ยค่ะ
หลังจากที่ผู้ตายออกจากบ้านไปเนี่ยคือแฟนนุ่มเขาก็โทรไปหาแม่ของผู้ตายนะ
ครับโทรไปบอกว่าสวรรคยังไม่เห็นมาหาผมเลยเห็นบอกว่าจะมาหายังมาไม่ถึงบ้านเลยนะ
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะแม่ของผู้ตายก็เลยเริ่มตามหาลูกสาวไง
ว่าลูกสาวออกจากบ้านหายไปไหนแต่นายสำรงคนนี้ตำรวจก็เรียกตัวไปคุยแล้ว